ท่านผู้ชมครับที่รัชบุรีเนี่ยมันมีเหตุเกิดขึ้น
ฟังแล้วมันก็โอ้โหมันก็น่าเศร้าไปหมดนะ
มูลเหตุเป็นอย่างนี้ฮะคือเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีเนี่ยไปถีบ เด็กเพื่อนรุ่นพี่อายุสิบแปดอะจนเขาล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิต
ขวบ โห เนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัชบุรีนะครับทุกผู้ชมครับช่วงเย็นเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
ในซอยผู้ใหญ่อบตำบลโพหักอำเภอบางแพรจังหวัดรัชบุรีนะฮะ
พื้นที่สพโพหักนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต เป็น ผู้ชายอายุสิบแปดปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ข้างรั้วบ้านแล้วก็มีเยาวชนชายอายุสิบหกปี
ที่เป็นผู้ก่อเหตุนั่งอยู่ใกล้ศพไม่ได้หลบหนีไปไหน
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไว้ เชิญผู้ปกครองมาเชิญสหวิชาชีพมา
มีเยาวชนชายอีกสองคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยในการทำร้ายกัน
ก็เชิญมาเพื่อไปสอบสวนที่โรงพัก สอบสวนอยู่นานหลายชั่วโมงนะครับ
จนได้ข้อมูลว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนเกิดเหตุนะครับ
ผู้ตายนะครับกับคนก่อเหตุแล้วก็เพื่อนเนี่ย
เขาก็มานั่งเล่นนั่งคุยกันอยู่เพราะว่าเป็นเพื่อนกันหมดนะจะ
เพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องสิบหกสิบแปดก็แล้วแต่นะครับสมมุติว่าคนก่อเหตุ
ที่อายุสิบหกสมมุติว่าชื่อในดวงก็แล้วกันนะ ผู้ตายเนี่ยแล้วก็
เพื่อนมานั่งเล่นกันอยู่ที่บ้านในดวง ทีเนี้ย คุยกันไปคุยกัน
มาในดวงกับผู้ตายก็มีปัญหามีปากเสียงทะเลาะกันเกิดขึ้น ใน
ดวงเนี่ย โมโหที่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยไปกระทำอนาจารย์หลานชายวัยสี่ขวบ
ของเขาก็เลยมีการถกเถียงและชกต่อยกันเพื่อนเข้ามาห้าม
ทีนี้ช่วงนั้นผู้ตายแม้จะอายุสิบแปดแต่ว่าสู้ในดวงที่อายุสิบหกไม่ไหว
ก็เลยวิ่งหนี ในดวงก็วิ่งตาม กระทั่งไปถึงจุดเกิดเหตุครับ
ในดวงก็กระโดดถีบผู้ตายจนหงายหลังล้มลง
แต่ตอนที่หงายหลังล้มลงเนี่ยโชคร้ายมากเพราะว่าศีรษะเนี่ยไปฟาดกับขอบเสาปูน
ที่เป็นปูนที่เป็นเสาปูนข้างรั้วบ้านนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็เลยเสียชีวิตคาที่
พ่อของผู้ตายวันนี้มาดูศพลูกชายนะครับ ยังทำใจไม่ได้นะฮะ แล้วก็บอกว่า
หลังจากเห็นศพลูกชายเนี่ยหัวใจแทบสลาย ก็อยากจะถามคนที่ทำร้ายลูก
ว่าทำร้ายลูกเขาทำไมทำเพราะอะไร เมื่อวานนี้ลูกชายก่อนที่จะออกจากบ้านมา
จะมาบ้านเพื่อนเนี่ยพูดเป็นลาง บอกว่าพ่อช่วยพาผมไปทำบุญที
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นรางสังหรณ์อะไรหรือเปล่าออกจากบ้านไปก็เสียชีวิต
ในส่วนของพ่อนะครับบอกว่าก็อโหสิกรรมให้กับคนก่อเหตุนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่ฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นฟังแล้วก็โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ค่ะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่ราชบุรีนะฮะที่จุดเกิดเหตุ ก็พบว่าวันนี้ทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้ว
ข้างรั้วบ้านตรงนี้นะครับ คือ วันเกิดเหตุเนี่ยข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่า เห็นทาง ผู้ที่เป็นผู้ตายเนี่ย
เขานอนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้ นอนอยู่สักพักใหญ่
ทีแรกก็คิดว่าเออสงสัยเมาแล้วนอนหลับมั้ง ก็ไม่ได้สนใจอะไร
จนกระทั่งมีตำรวจมานี่แหละถึงแบบชักไม่ดีชักไม่ใช่แล้ว
ไปดูอ้าวเสียชีวิตที่นอนอยู่เนี่ยตายซะแล้ว
แม่ของในดวงเยาวชนชายวัยสิบหกปีคนก่อเหตุบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเธอไปขายของที่ตลาด แล้วมีคนโทรไปบอกว่าลูกชายเนี่ย
ทำร้ายคนตายนะถึงขั้นกระโดดถีบแล้วเขาตาย
ขณะที่ทางผู้ตายเนี่ยแม่ของ ผู้ต้องหานะฮะ
บอกว่าก็เป็นคนที่มาอาศัยอยู่ที่บ้านเนี่ยร่วมเดือนแล้ว
เธอก็รักดูแลอย่างดีเพราะพอมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
ก็ช่วยดูแลหลานชายวัยสี่ขวบเวลาที่เธอไม่อยู่เธอไปทำงาน
แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือเมื่อสัปดาห์ก่อน
หลานชายวัยสี่ขวบมีอาการแปลก ก็คือปวดเจ็บ ที่ทวารหนัก นะฮะ
ไม่ยอมให้ล้างก้น ถามไปถามมาหลานชายวัยสี่ขวบบอกว่า
ถูกคนที่มาขออยู่ที่บ้านด้วยเนี่ยก็คือผู้ตายวัยสิบแปดปีเนี่ย

อืม

แล้วก็เห็นว่ามันไม่มีที่อยู่ก็เลยจ้างไปรับส่งลูกหลานไปโรงเรียน

ทีนี้พอเวลาแม่มันไปปุ๊บแล้วก็เจ้าดวงเนี่ยก็ไปหาแฟน
แล้วทีนี้เหลือเด็กสี่ขวบอยู่บ้านเขาก็เล่นเด็กคนนี้หลานเราอะ
เจ้าดวงเขาก็บอกว่าถ้าจิกมึงทำอะไรหลานกู
ที่ว่าไม่ได้ทำเออสองรอบรอบที่สาม

เท่านั้นแหละเจ้าดวงก็ไม่ได้ฟังเลยก็ต่อยก็
ก็ต่อยเสร็จจะจับตัวไปหาตำรวจ
เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะล้มหัวฟาดตรงนั้นตาย
แม่ของคนก่อเหตุบอกว่าครอบครัวก็เสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะ แล้วก็พร้อมเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับเดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพงานศพให้หนึ่งคืนส่วนทางคดีก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับตอนนี้นะครับ ผู้ที่ก่อเหตุยังถูกคุมตัวอยู่ที่สภ.โพหักนะครับ
วงเงินประกันเนี่ยคือสามหมื่นบาท ส่วนเด็กชายวัยสี่ขวบที่ถูกกระทำอนาจารนะครับ แพทย์ก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพบว่าถูกกระทำอนาจารจริงนะครับแล้วมีอาการติดเชื้อที่ทวารหนักด้วยนะฮะ เราได้ไปที่วัดสามัคคีธรรมในหมู่บ้านโพหักนะครับ ทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายนะครับ ญาติตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดที่นี่นะครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ทางครอบครัวกับ

หนูไม่เชื่อ หนูไม่เชื่อ ถ้าคนเราหัวกระแทกกับกระเบื้องมันต้องมีรอยแตก แล้วถ้าวิ่งแล้วล้มรองเท้าต้องหลุดจากตีน ถูกไหมพี่ หนูไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุที่ที่ที่เขาจะทำหนูหนูว่าไม่ใช่ หนูช็อกหนูทำอะไรไม่ถูกว่าทำไมมันทำคนเราใจคนทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมไม่ใช้กฎหมายมาเออเรียกไปโรงพักไหม
รู้ว่าความโมโหของคน ให้กฎหมายอะ เป็นเป็นการตัดสินดีไหม
ถ้าเราทำแบบนี้ถึงแก่คนอื่นเป็นถึงความตาย
คนที่ผู้ต้องหาต้องเห็นหัวอกพ่อแม่ก่อนจะเลี้ยงลูกมาก่อนจะโตมันลำบาก
ผมให้ตังค์เขาไปซื้อข้าวซื้ออะไรกินอย่างนี้สองคนเลย
เพราะเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน อ่า
เขาก็ไปไหนมาไหนด้วยกันเห็นกอดกันอะไรกันอย่างเงี้ย
แต่ผมรู้มาว่าไอ้คนนี้ไอ้คนผู้ต้องหาเนี่ยมันโมโหร้าย
ในฝั่งของพ่อแม่ครอบครัวผู้ตายเนี่ยเขามองว่า
ถ้าผู้ตายจะไปกระทำอาณาจารย์หลานชายของผู้ต้องหาจริง
หลานชายวัยสี่ขวบเนี่ยก็ไปแจ้งความ
ก็เอาด้วยเรื่องกฎหมายสิตามคันลองไป
แต่มาทำร้ายกันจนเสียชีวิตอย่างนี้เนี่ยโอ้โหอันนี้ โทษทันมันหนักหนาสาหัสไปไหม
ถึงขั้นเสียชีวิต แล้วเป็นการไม่ได้ตั้งใจทำให้เสียชีวิตจริงหรือเปล่า
เพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุ
เพราะผู้ตายมักถูกในดวงทำร้ายร่างกายอยู่หลายครั้ง
แล้วทุกครั้งนะครับหรือว่าหลายครั้งก็แล้วแต่เนี่ย

ทุกครั้งฝ่ายผู้ตายเวลาถูกทำร้ายจะพยายามหลบหนีนะครับ
เพราะว่าแม้จะอายุมากกว่าแต่เหมือนกับเขาสู้ไม่ได้นะครับ
แต่ก็จะถูกไล่ตามแล้วเอาตัวไปกักเอาไว้
บางทีทำร้ายจนเจ็บหนักก็มีวันเกิดเหตุเชื่อว่า
ในดวงเนี่ยต้องซ้อมผู้ตายเนี่ยคือซ้อมหนักซ้อมจนเขาตาย
แล้วเอาศพมาวางทิ้งเอาไว้นะครับไม่ใช่ลักษณะของการไม่ได้ตั้งใจ
แค่กระโดดถีบแล้วเขาล้มไปหัวฟาดพื้นเสียชีวิตเอง
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับเพื่อนเธอด้วย
จิกอะมันเจ็บตัวทีนี้ หนูก็บอกกับหนูก็บอกกับมันว่า ไม่ต้องไปบ้านคนชื่อดวงแล้วนะไม่ต้องไปแล้วนะมันไม่ดีแต่คนแล้วคนชื่อดวงอะก็มาตามแล้วขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายจิกจนตายพอวันเมื่อวานเมื่อวานนี้ ฝั่ง
คนชื่อดวงเขาบอกว่ามันเอา อวัยวะเพศของมันไปโดน ของเด็กคนนั้นแต่เด็ก
คนนั้นมันโซนมากโซนแบบ ทุกคนเขาก็รู้กันหมดว่ามันเป็นยังไง
แต่ไม่มีใครกล้าพูดเพราะว่ากลัวคนชื่อดวงมาทำร้ายร่างกายคนอื่น อ่า
แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยบอกว่าพาเด็กไปตรวจร่างกายแล้วนะที่โรงพยาบาลมันมีร่องรอยการถูกกระทำอนาจารย์จริง
นะมีการติดเชื้อด้วยเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ
ทางฝั่งของในดวงเองแม้ว่าจะโกรธแค้นที่หลานชายถูกกระทำอนาจารย์
แต่ในทางของกฎหมายทางคดีแล้วคุณก็ไปทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้ไม่ได้ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องให้กฎหมายจัดการทางคดีนะครับทีนี้ทำร้ายเขาจนแบบโอ้โหเขาเสียชีวิตอะ
ใช่ ก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องดำเนินคดีกันไป